สิ่งที่เรารอคอยหลายคนสงสัยกันว่าเราจะได้เจออีกหรือเปล่าก่อนสิ้นปีนี้ลมหนาวจะมาอีกหรือไม่

จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ สามถึงสี่ วันทีเดียวนะครับที่อากาศนั้นจะเริ่มอุ่นขึ้น
ถ้าหากดูภาพภาพนี้จะพบว่าสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือมวลอากาศเย็นถอยลงไปทะเล
เกิดการทิ้งช่องว่างไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
จึงทำให้ในช่วงที่เกิดช่องว่างแบบนี้เนี่ยนะครับซึ่งกินระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยนะครับ
ความเย็นก็จะหายไปนะครับแต่ว่าจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับพบว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง
ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของมวลอากาศเย็นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ

และหลังจากนั้นครับจะค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรา

นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่คริสต์มัสเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ

ก็จะทำให้หลายพื้นที่อาจจะมีฝนเกิดขึ้นด้วย
ถ้าหากดูภาพนี้แล้วไปดูภาพต่อไปนะครับ
เป็นภาพการก่อตัวของกระแสลมนะครับ

จะมีกระแสลมจากที่ตะวันออกเฉียงเหนือ

เข้ามาปกคลุมจากบริเวณพื้นที่

ก็จะหอบเอาความหนาวเย็นและที่สำคัญครับก็จะหอบเอาฝนเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราด้วยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากที่กระแสลมนี้มีกำลังเต็มที่นะครับ
แล้วก็มีการเหนียวนำเอากลุ่มฝนกลุ่มหมอกควันจากในบริเวณพื้นที่
เฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย

ฝนใต้ยังคงปกคลุมอยู่นะครับ

ฝนนั้นเริ่มหายไปจากเมืองไทยของเรานะครับ

สังเกตว่ามีกลุ่มฝนเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แล้วก็ไล่ยาวจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

อาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
เพราะว่าทั้งหนาวทั้งฝนทั้งอากาศร้อนอบอ้าว
อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ